กระบี่ครับหลังจากที่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
มีคนถูกแทงตายครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
ผู้ชายอายุ ยี่สิบสาม ใช้มีดแทงเพื่อนร่วมบ้านพัก
เป็นรุ่นน้องอายุยี่สิบเอ็ด หกแผล
เขารอมอบตัวในที่เกิดเหตุเลยนะครับ ค่ะ
ปมเหตุคืออะไรวันนี้มาตามความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะ
หนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ตำรวจสพเหนือคลองกระบี่
รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงครับไปตรวจสอบ
พบร่างนายสิทธิโชคอายุยี่สิบเอ็ด
ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่ชายโครงซ้ายสองแผล
แล้วคมมีดตัดคั่วหัวใจที่ต้นแขนซ้ายสองแผล
ไปเจอแผลที่ต้นขาอีกสองรวมแล้วหกแห่ง

ตำรวจส่งชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเรื่องครับ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวพบนายสารวุฒิอายุ ยี่สิบสาม

ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยรอมอบตัวพร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุ

ใช้มีดปลายแหลมยาวประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดสามสิบเซนฮะ ค่ะ
เขาสารภาพว่าแทงจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านแต่ยังไม่ได้บอกว่าสาเหตุเพราะอะไร
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปที่โรงพักสพเหนือคลองนะครับ
นี่คือมีดเล่มที่เขาใช้ฆ่าเพื่อนรุ่นน้อง

ครอบครัวของผู้ก่อเหตุก็รักผู้ตายมากเหมือนกับเป็นลูกอีกคนนะฮะ

ภายในบ้านตรวจพบร่องรอยคราบเลือดของผู้ตายหลายจุดครับ
ในห้องน้ำก็มีร่องรอยการล้างคราบเลือด
ตำรวจเก็บหลักฐานทั้งหมดเอาไว้และแจ้งข้อหาเบื้องต้น
ฆ่าคนตายโดยเจตนาและจะตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
วันนี้คุณปิยชาตินักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

และบริเวณหน้าห้องน้ำก็ไปตรวจสอบ
ใกล้กันกับห้องของผู้ก่อเหตุและผู้ตาย

มีทั้งยันพระเครื่องแล้วก็เหล็กไหลมีอยู่เยอะมาก
นี่คือที่เจอภายในห้องของคนก่อเหตุนะครับ

ไม่รู้ว่าเขียนเองหรือว่ามีใครมาเขียนให้หรือเปล่า
ในห้องน้ำไปเจอคราบเลือดคนตายครับ
ติดอยู่ตามสิ่งของต่างๆ
ส่วนร่องรอยอื่นก็ถูกล้างไปบ้างแล้วนะครับ

คุณปิยชาติได้คุยกับในแชมป์อายุ ยี่สิบ
เป็นน้องชายของคนก่อเหตุแล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ตาย

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองและผู้ตายเนี่ย

เรียนด้วยกันก่อนจะแยกย้ายไปทำงานต่างจังหวัด
พอผู้ตายออกจากงานก็กลับมาอยู่บ้าน
ก็เลยชวนกันมารับเหมาตัดปาล์มน้ำมัน

ผู้ตายจะพักอยู่ที่ห้องข้างกับพี่ชาย
ของเขาที่เป็นคนก่อเหตุนะครับ
พี่ชายชอบต่อว่าผู้ตายหลายเรื่อง
เพราะเป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหร้าย
แต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือครับ

หลังจากกลับมาจากรับเหมาตัดปาม
ก็มานั่งทำสมอเรือกับผู้ตาย
เพราะว่าเพิ่งจะซื้อเรือหางยาวมาใหม่ฮะ

ก็จะไปหาปลาด้วยกัน
ช่วงที่ผู้ตายเข้าไปเอาปลั๊กไฟในห้องครับ
เพื่อจะเอามาต่อกับตู้เชื่อมเหล็กเนี่ยนะฮะ

พอวิ่งไปดูครับเจอว่าพี่เนี่ย

มาช่วยพาผู้ตายส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้จริงว่ามันเกิดเรื่องนี้ได้ยังไงฮะ
มี ไม่มีปากเสียงไม่มีอะไรเลยอยู่ดีเขา นั่นเลยเราก็ไม่คิดด้วยนึกไม่ถึงอะ อยู่กันทุกวันอะอยู่กันมาเป็นปีนะอยู่กันมา มาอยู่ด้วยกันอะ ใช่ผมก็ยังมึนอยู่เลยผมว่า คิดอะไรเขาคิดอะไรอะผม เราก็แปลกใจเหมือนกัน อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยก็คือแม่คนก่อเหตุครับ

ฉันก็รักผู้ตายเหมือนลูกชายคนหนึ่ง

ส่วนคนโตและคนเล็กจะสนิทกับผู้ตายมาก

ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในบ้านแล้วก็เคยติดยาครับ
แต่พาไปบำบัดตลอดนะ

หลังเกิดเหตุก็ไปคุยกับลูกว่าทำไปทำไม

เมื่อก่อนเขาก็เคยเสพยา
แล้วทีนี้ก็ภาคหลังก็
คือเราก็รักษาเขาค่ะ

เขากับคนตายเนี่ยมีปากมีเสียงกันอยู่

เขาก็มาเป็นลูกน้องของน้องอย่างนี้
ก็เขามาทำงานก็รักเขาเหมือนลูกอะ
เขาก็เรียกแม่แม่ตลอดค่ะ

มาทำร้ายเขาก่อนก็เลยต้องป้องกันตัว
และปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีเจตนา

แย้งกับคำให้การของน้องชายผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วในบ้านก็ไม่ได้มีมีดพระ
เราก็เลยไปคุยกับพ่อและแม่ฝั่งผู้ตายครับ
ปักใจเชื่อหรือเปล่าว่าลูกชายเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
พ่อผู้ตายคุณพ่อวินัทบอกว่าไม่จริง
ลูกไม่เคยมีปัญหากับใครและเป็นคนขยันทำงาน

เพราะว่าลูกชายตอนนี้คือตายไปแล้วคนตายไม่มีโอกาสได้พูดครับ
อยากให้ตำรวจได้ดำเนินคดีถึงที่สุด
ขณะที่แม่ผู้ตายเนี่ยคุณแม่เพ็ญศรีบอกว่า
คนก่อเหตุคงจะหลอนหรือว่าหวาดระแวงไปเอง

แล้วก็ถามจากน้องชายคนก่อเหตุแล้วซึ่งก็ยืนยันว่า
ลูกแม่ไม่ได้ไปทำอะไรเขาก่อนครับ
น้องก็บอกเองว่าขอพาไปบำบัดอยู่ แม่คิดยังไงอะถ้าคนแบบ ติดยงติดยาแบบนี้ทำไมทุกวันนี้มัน คนติดยามันเหมือนกับมันไว้ใจไม่ได้เนาะ ใช่ไหม อืม ใช่ ผมไม่เชื่อ
กันเต้าว่าปนั้น ผมไม่โยมผม
อย่าอ้อยถึงที่สุด กันมันไปอ้าง

ทุ่งสาครอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
ทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำผู้ต้องหา

เพื่อแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
จากการตรวจฉี่ของผู้ต้องหาไม่พบสารเสพติดนะฮะ
และยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือไม่
คงต้องให้เวลาตำรวจได้ทำงานเพิ่มเติมนะฮะ